คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์
หนุ่มวัยสิบแปดปีทะเลาะกับเพื่อนชายคนสนิทแล้วก็น้อยใจครับ
ก็เลยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยการไปยืนบนสะพานลอยเตรียมจะกระโดดนะครับ
แต่ว่าก่อนที่จะมีการคิดจะกระโดดสะพานลอยเนี่ย
แล้วก็ถ่ายภาพสะพานลอยไว้
คนในโลกโซเชียลเขาบอกช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย

ก็เลยตามคนให้ไปช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะครับ

เหตุหนุ่มวัยสิบแปดปีคิดสั้นจะกระโดดสะพานลอยหวังฆ่าตัวตาย
เกิดขึ้นที่สะพานลอยข้ามถนนอรุณประเสริฐ

เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบนะครับพบหนุ่มวัยสิบแปดปี
ปีนราวกั้นออกมายืนอยู่ด้านนอกของสะพานลอย

เพื่อกันไม่ให้รถผ่านป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
และตำรวจก็ใช้โทรโข่งพูดคุยเกลี้ยกล่อมให้ลงมา

แต่ว่าชายหนุ่มวัยสิบแปดขู่ตำรวจบอกว่า
ถ้าใครเข้าใกล้จะกระโดดลงจากสะพานลอยทันที
ต่อมานะครับมีนักศึกษาสาวสองคนเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้

จากนั้นชายหนุ่มคนนี้ก็เลยเปลี่ยนใจ
ให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือออกมานะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามนางสาวอารยาจิตหาร

บอกว่าพี่ชายของพวกเธอรู้จัก
แล้วก็เป็นเพื่อนของชายวัยสิบแปดปี
พร้อมกับภาพของสะพานลอย
ตัวพี่ชายเลยเอกใจคิดจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
ก็เลยรีบให้ทั้งนางสาวอารยาและก็นางสาวปัธมวัล

เพราะบอกว่าผู้ชายวัยสิบแปดปีคนนี้ไม่มีใคร
และก่อนหน้านี้ก็เคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
ผู้หญิงทั้งสองคนนี้ก็เลยรีบขับรถ
มาดูที่เกิดเหตุแล้วก็ขึ้นไปพูดเกลี้ยกล่อม
ชายวัยสิบแปดปีก็หยุดการกระทำ

ผู้ชายวัยสิบแปดปีทะเลาะกับเพื่อนชายคนสนิท
หรืออาจจะเป็นแฟนเนี่ยนะครับทะเลาะกันเมื่อช่วงกลางวัน
ก่อนที่เพื่อนชายคนสนิทจะพามารักษาอาการขาเจ็บ

แล้วก็มารับการรักษาที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ

แล้วก็เพื่อนชายคนสนิทก็เลยทิ้งเขาไว้ที่โรงพยาบาล
ผู้ชายวัยสิบแปดปีคนนี้ที่ขาเจ็บด้วย
ก็เลยน้อยอกน้อยใจพอออกจากโรงพยาบาลมาได้นะครับ
ก็เลยก่อเหตุคิดจะกระโดดฆ่าตัวตายนี่แหละครับ

นำตัวชายหนุ่มวัยสิบแปดคนนี้ส่งโรงพยาบาลอำนาจเจริญ

เพื่อกลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อไปนะครับ
แล้วก็ย้ำเตือนให้ทางญาติดูแลอย่างใกล้ชิด
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ฆ่าตัวตายอีกนะครับ